ทุกวันนี้นะคอมพิวเตอร์สื่อสารมันเจริญรุ่งเรือง ใช่ใช่ใช่
พวกที่อะไรนะโทรศัพท์มาเรียกเงินอะ หลอกเงิน call center ครับ call center แก๊ง call center
ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าคนแก่คนเฒ่าอะ
ประเทศไทยล่ะภายในประเทศไทยเรา
พวกพวกโจรเนี่ยพวกเนี้ย มันปล้นมันหลอกเงินเนี่ย ดูดเงินเนี่ย โอ้โห ใช่
อาชีพดีๆมีไม่ทำ นะ
แล้วมันรวยด้วยนะครับอาจารย์ มันหอบเงินข้ามประเทศข้ามประเทศนี้เป็นร้อยเป็นพันล้านนะครับอาจารย์ มันรวย
ใช่ คนเรามันหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอก
แต่ที่สุดสุดท้ายก็สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องรับผลแห่งกรรม
ไม่มีแผ่นดินจะอยู่แน่ใช้เงินร้อนอันตรายแน่
พวกนี้นะโยมนะไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า อาตมายังเจอเลยครับ
พระอาจารย์เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเหรอครับ
เจออาตมาเจอ call center โทรมาด้วย อ้างเป็นชื่อนี่ชื่อนั่นชื่อนั่น
ให้ท่านโอนเงินไปเดี๋ยวจะนะแล้วจะโอนเงินกลับมาให้
บอกโยมโยมหลอกคนโยมคนแก่คนเฒ่ามาเยอะแล้วอะ
ทั้งเด็กผู้ใหญ่ทั้งวัยรุ่นและคนแก่เฒ่าโยมไม่อาละอายใจเหรอ
ฮิริโอตปะโยมหายไปไหน นะ เทศเลย
ความเกรงกลัวต่อบาปความละอายแก่ใจอะ
โยมควรจะมีสามัญสำนึกความเป็นคนนะ โอ้โห
เพราะร่างกายโยมเป็นคนเนื้อใจโยมเป็นสัตว์ผมถาม อืม มันให้พรอาตมา ใช่ ค่ะเขาว่าไงฮะ ด่าเหรอโอ้ ถ้าจะ ไอ้นี่ด่าอริยสงฆ์นี่ถือว่าตกนรกชกกับชกกันนะครับ อาจารย์ อ๋ออ่า ไอเรา เราไม่รับไง
เขาจะว่าไงแล้วแต่เพราะ

พวกครูพวกพยาบาล พวกเกษียณมามีเงินก้อนสุด ใน สุดท้าย ใช่ พวก ใช่ ใช่ ค่ะ
ให้หลอกลงเงินไป ลงทุน แล้วจะได้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เท่านั้นน่ะ นะ ใช่ ค่ะ อืม
ผมถึงบอกเป็นมนุษย์สเปโต ยิ่งกว่าเปรตอีก ยิ่งกว่าเดรัจฉานอีก นะ นะอยาก ครับ ยิ่งกว่า อสุรกาย ครับ
อยากจะให้ลูกศิษย์ผมที่เป็นในในตำรวจเยอะ
พยายามให้ปราบปรามพวกเนี้ย ไม่อยากให้คนไทยปล้นคนไทยด้วยกัน อืม อา
เราไม่อยากให้ข้ามชาติมาตั้งแค่มาตั้ง นะมาเช่าที่เขมรที่ลาว
แล้วก็หลอกคนไทยเข้าไปทำงานให้เงินเดือน

โอ้พระอาจารย์เนอะ เรื่องเหล่า นี้ไม่ค่อยมีคนเตือนนะครับอาจารย์ปีหน้าจะเกิดขึ้นเยอะ แยะ นะ
เยอะมาก เลย ที่สำคัญที่สุดผมอยากให้ โจรกลับใจอะ มาก โอ้พระอาจารย์

โจร กับ โจร โจร เยอะเต็มไปหมดเลยนะถ้า กลับใจจะมีประเทศที่มันดีมากขึ้นนะ

โจรกลับใจจะทำให้ประเทศไทยสูงขึ้น
อย่าให้โจรกลับใจ นะสงสารถ้าใครมาทำกับครอบครัวเขา ครับ
เขาจะมีความรู้สึกยังไง มันทำไมมันขาดสติ ใช่
มันทำอะไรแล้วแต่มีสติ แต่ขาดสามัญสำนึกความเป็นคน
นะควรจะแก้ไขจุดนี้ อืม ครับถ้ามีสามัญสำนึก

เกรงกลัวละอายต่อบาป ต่อการทำผิดทำอืม
ใช่ ฮิริ โอตปะความละอายแก่ใจ โอ้โหพระอาจารย์ครับ
ความเกรงกลัวต่อบาป คนเราหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอก